สวัสดีเป็นทางการนะครับพูดถึงฟุตซอลทีมชาติไทย
เหนือจากการฝึกซ้อมที่เข้มข้นแล้วนักเตะหลายคนนั้นเป็นเลือดใหม่
แม้จะมีแกนหลักอยู่จากชุดฟุตซอลโลกมาประคองน้องแต่เชื่อว่าในรายการนี้ด้วยศักยภาพของทีมไทยแล้วนะครับ
สามารถจะส่งผู้เล่นดาวรุ่งไปทดลองระบบแล้วก็วัดศักยภาพเพื่อจะเอาไปแทนรุ่นพี่นะครับ
ว่ามีโอกาสจะเล่นแทนกันได้หรือไม่ในรายการใหญ่
หลังจากนี้ก็จะมีการเอาเรื่องเอาชัยด้วยนะครับด้วยการเดินทางไปขอพรเจ้าคุณธงชัยนะครับ
รวมถึงเรื่องของการจัดการแข่งขันมาตรฐานนะครับแน่นอน เอ เอฟ ซี นะครับก็จับตามองกับการแข่งขันรายการนี้
ไม่แพ้กับรายการสำคัญอย่างชิงแชมป์เอเชียนะครับ ดังนั้นก็ต้องรักษามาตรฐานในการจัดการแข่งขันด้วย
โดยเฉพาะเรื่องของการรักษาความปลอดภัย
โดยฟุตซอลการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องโดยมิเกลโรดิโก้นะครับก็ยังคงทบทวนระบบการเล่นแล้วก็แท็กติกที่จะใช้ในรายการชิงแชมป์อาเซียน
ก็มีการบอกนะครับว่าเดี๋ยวจะนัดนักเตะกับผู้เล่นทุกคนของสตาฟโค้ชนะครับ
เข้าขอพรจากพระพรหมมังคลาจารย์หรือว่าเจ้าคุณธงชัยที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้
เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนจะลงแข่งขันในรายการชิงแชมป์อาเซียน
โดยนายอดิศักดิ์เบญจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลก็บอกนะครับว่าการประชุมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ได้ข้อสรุปว่าการรักษาความปลอดภัยที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเหมือนกับฟุตบอลอาเซียนคลับที่มีทั้งการจุดพลุแล้วก็ใช้แสงเลเซอร์
ส่วนบัตรเข้าชมการแข่งขันจำหน่ายราคา ห้าสิบ บาททุกที่นั่งนะครับแล้วก็เปิดขายเฉพาะวันแข่งขันเท่านั้นครับ
นัดแรกวันพรุ่งนี้จะเจอกับยะโฮดารุทาซิมนะครับซึ่งเป็นแชมป์ลีกของมาเลเซียและแชมป์ เอ เอฟ ซี ครับ
ฤดูการที่ผ่านมาซึ่งโรเบโตโกเมสกุญซือของยาโฮพร้อมด้วยดาเรนล็อกผู้เล่นทีมเยือน
ก็บอกนะครับว่าเป็นการเตรียมตัวที่ดีก่อนลงเตะ เอ เอฟ ซี Champions League Play-off ในรอบสองที่จะมาเยือนแบงคอกยูไนเต็ดวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้
ส่วนราโกโปโปวิชครับกุญซือของบุรีรัมย์ก็มั่นใจว่าจะเป็นเกมที่สนุกเนื่องจากว่ายะโฮนั้นมีโค้ชและก็ทีมที่แข็งแกร่ง
ส่วนสุชานุชนุ่มกัปตันทีมของบุรีรัมย์ก็บอกว่า ทีมนั้นผ่านเกมแม่โขงกลับมาแล้วทำให้มีความพร้อมและเป็นการวัดความแข็งแกร่งของทีมก่อนจะเปิดซีซั่นไทยลีกส่วนตัว ก็ต้องมาเล่นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายถือเป็นความท้าทายใหม่ในปีนี้ครับ
มันก็คงก็คงเหลือตำแหน่งเดียวแล้วมั้งที่ผมยังไม่เคยเล่นนะ ก็คือตำแหน่งเซนเตอร์นี่แหละครับก็เป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าก็เซอร์ไพรส์สำหรับตัวผมเองแล้วก็เป็นอะไรที่ท้าทายซึ่งตรงนี้ผมต้องพิสูจน์ตัวเอง ให้ให้ดีที่สุดแล้วก็ทำผลงานให้ดีสุดสำหรับ ปีนี้
อนย้ายมาอยู่กับเชียงรายยูไนเต็ดหากฟอร์มเข้าตาก็มีสิทธิ์ติดทีมไปแข่งขันหลายรายการนะครับในปีนี้เช่น ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียในรอบคัดเลือกวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมแล้วก็ซีเกมที่มาเลเซียในเดือนสิงหาคมนี้ด้วยครับ